เอ้าไปดูเรื่องนี้กันบ้าง

ชาวราชบุรีถึงขั้นต้องหลั่งน้ำตาเลยคุณชนะ
เขาเดือดร้อนอะเดือดร้อนเพราะว่าลิงมันมาอารวาส
ทำลายข้าวของเสียหายพังไปหมดเลยค่ะ
เนี่ยดูค่ะมันปีนป่ายหลังคาไปหมดเลยเห็นไหม
แล้วมันไม่ได้แค่นั้นไงมันบุกเข้าไปในบ้านด้วยนะ
ชาวบ้านบอกโอ้อยู่ไม่ไหวไปไม่เป็นอยู่ต่อไม่ได้แล้วทำยังไงดี
ก็เลยถ่ายภาพถ่ายคลิปโพสต์ลงเฟซบุ๊คขอความช่วยเหลือ
พร้อมกับร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย
เพราะชาวบ้านบอกเนี่ยเห็นไหมมันมาก่อความรำคาญจริง
ชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือนที่อยู่ในหมู่เจ็ดตำบลอ่างทองบ้านดอยเต่า
หลังโรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรีเนี่ยเขาบอกเดือดร้อน
ก็เลยร้องเรียนผ่านสื่อไทยรัฐ
คุณไม่ได้ร้องอย่างเดียวร้องไห้ด้วยนะ

นี่เราต้องใช้โดรนบินจับลิงแล้วนะครับ

เอาบินสำรวจความเสียหายก่อน

ที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ต้องขับตาม
ลิงต่างนี่คืออยู่บนหลังคา

โอ้โห คือมันคือทำลายได้ทุกอย่างที่ขวางหน้ามันอะแม้แต่โกรธที่เก็บอัฐิบรรพบุรุษเนี่ย

แล้วที่เจ็บปวดที่สุดยิ่งกว่านั้นคือ คือ
มีเด็กถูกลิงกัดบาดเจ็บด้วยนะคะ

โอ้เนี่ยทำทุกอย่างอะลิงมันสนจริงนะ
ส่วนโรงเรียนอนุบาลที่อยู่ใกล้หมู่บ้านเนี่ย

ก็ต้องจัดเวรยามมาเฝ้ารักษาความปลอดภัยให้กับเด็กไง

ลิงกัดนะคุณบางทีมันไม่รู้มันมีโรคอะไรไหม
เป็นโรคเกี่ยวกับสัตว์ก็มีเขาก็เลยเป็นห่วงเนอะ

ตัวแทนชาวบ้านเขาเคยไปแจ้งเทศบาลตำบลเอาไว้แล้วล่ะคุณผู้ชม
แต่ได้คำตอบกลับมาว่าไม่มีงบ

บอกให้ชาวบ้านบอกว่าต้องอยู่กับลิงมันให้ได้

ต้องรอให้ฝูงลิงนั้นกัดเด็กตายก่อนใช่ไหม

คือมันเดือดร้อนจริงเราอยากให้มาเห็นความเดือดร้อนของพวกเราบ้าง
ถามว่าของเสียหายไปเนี่ยมีใครมารับผิดชอบให้เรามาจ่ายให้เรา
เด็กถูกลิงกัดมีใครมารักษาให้เรา

ถามว่าเราอยู่กันแบบชีวิตปกติไม่ได้แล้ว
เพราะว่าลิงมีอารมณ์ดุร้าย

เราอ่านข่าวเราเห็นจากพื้นที่ไกล

คือถ้าชุมชนที่อยู่ใกล้กับฝูงลิงเนี่ย
คือบางทีเขาจะอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย
แต่อยู่ลิงมันพฤติกรรมเปลี่ยนไป

เออผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงไปดูหน่อยนะ
เข้าใจทุกภาคส่วนแล้วมันไม่ใช่งานง่าย

อาจจะเป็นอันตรายเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับชีวิตก็ได้เหมือนกัน